เมื่อเราเกินเรื่องของภาพสภาพอากาศครับ
เพราะว่าเมื่อต้นต้นรายการเราเมื่อกี้นะครับ

ภาคเหนือถ้าเป็นภาคเหนือก็ต้องพูดถึง

เพราะว่าผู้คนแต่งชุดสวย

แม่ถ้ากรุงเทพมหานครใส่เสื้อแบบนี้ด้วยนะครับ

อยากให้อากาศเย็นมาถึงกลางของประเทศบ้างนะ

พากันสวมเสื้อกันหลากสีสันล่ะครับ

อุณหภูมิ แปด องศาเซลเซียสนะครับ
ยอดดอยอินถนนอำเภอจอมทอง

มีสายหมอกที่โรยตัวต่ำ
จนท่อจนจนมองไม่เห็นแล้วครับผม
ลมหนาวโชยปะทะหน้านะครับ

นักท่องเที่ยวต่างบอกว่ามาเที่ยวดอยอินถนนได้บรรยากาศ

แต่ใช้เงินถูกกว่าไปเที่ยวต่างประเทศเยอะเลย
พยากรอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า
ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองเป็นบางแห่งนะครับ

ให้ดูแลสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยได้
เจ้านะครับ จากภาคเหนือนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพาไปเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวกันที่เลยกันหน่อยละกัน

ใช่ค่ะเห็นแบบนี้นี่นะคะก็คือที่ภูบ่อบิตนั่นเอง
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของคนเมืองเลยเลยล่ะค่ะ
ห่างจากตัวเมืองประมาณสักสามกิโลเมตร
ทีนี้ก็มีชาวเลยแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกัน

ถ้าเกิดว่าเราไปตอนเช้าเวลาประมาณนี้

ดูสิคะพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางหมอกยามเช้า

อุณหภูมินะคะอากาศดีสบายเลยแหละ
ยังไม่หนาวมากเพราะยังไม่ถึงขั้นเลขตัวเดียว
อุณหภูมิช่วงนี้อยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
และนอกจากทะเลหมอกที่ให้เราได้สัมผัสได้สูดอากาศกันแล้ว
บนยอดภูบ่อบิตสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรเนี่ย
ยังมองเห็นตัวเมืองคุณ
แบบพาโนรามาเลย สามร้อยหกสิบ องศา
และที่สำคัญค่ะถ้าเกิดว่าเดินขึ้นไปบนยอดดอยสองข้างทางเลยนะ
ก็จะได้ชมพวกป่าไม้ป่าเบนจพันธุ์นะคะ
เที่ยวกันได้นะคะที่ภูบ่อบิตที่เมืองเลยนั่นเอง
ครับสวยจังเลยอะ ใช่ค่ะ

ปิดท้ายกันที่ความสวยงามของทะเลหมอกบนดอยพวอ

แสง อาทิตย์ยามเช้าแบบนี้นักท่องเที่ยวต่างตื่นตาตื่นใจ ค่ะ
กับทะเลหมอกที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแล้วครับ
แม้ช่วงนี้การเดินทางอาจจะลำบากนิด
เพราะว่ามีการขยายผิวการจราจร

นักท่องเที่ยวสบายใจได้เที่ยวได้สบาย

ทะเลหมอกได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น

โอ้โหอยากไปมากจังหวัดตากนะครับนี่ ใช่

นี่แหละคุณผู้ชมคือพวกนี้

ตื่นเช้าพร้อมกับเสียงไก่ขัน

คุณผู้ชมบอกโอ๊ยทะเลหมอกสวยมากเลย
ภูบ่อบิดหน้าไปค่ะนะฮะ